คุณผู้ชมปกติแล้วไม่ค่อยออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองนะคะ
รูปหล่อด้านหลังนะคะนี่นี่ด้านหลังค่ะ คุณฮิวโก้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ออกมาโพสต์ในอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมวันเสาร์
ตีความหมายได้เลยเห็นไหมคะรวบอำนาจรวบความรับผิดชอบ
ใครอ่านก็รู้หมายความว่าฟาดไปถึงรัฐบาลพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
งานนี้มีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแบบรัวเลย
โดยเฉพาะภรรยาสุธิรักพี่ฮาน่าทัศนาวลัย
ก็มาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าสงสารประชาชนจับใจนะคะ
แล้วป่าเต้นยุทธนาด้วยนะคะไม่พลาดเหมือนกัน
หม่อมราชวงศ์นริสราจักรพงศ์คุณแม่ของฮิวโก้
ก็ออกมาโพสต์ไอจีอินสตราแกรมด้วยข้อความนี่แหละสั้น
กระชับได้ใจความเหมือนกันเลยเหมือนกันกับลูกชายนะคะ
แต่คุณผู้ชมคือถ้าเกิดโพสต์แค่นี้ไม่มีใครเอาไปบิดเบือนเนี่ย
บิดเบือนเนี่ยมันก็จบแต่ปรากฏว่าพี่ฮิวโก้เนี่ย
โพสต์เมื่อสิบเจ็ดกรกฎาใช่ไหมคะเพจเพจเชียร์ลุง
มีการนำภาพของคุณฮิวโก้มาโพสต์พร้อมกับข้อความ
ถ้าอะไรอะไรมันหนักมากก็ขอกฎอายการศึกก็ได้นะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแปลว่าอะไรแปลว่ากลายเป็นว่า
เหมือนพี่ฮิวโก้เนี่ยหรือว่าคุณฮิวโก้เนี่ย
เรียกร้องให้รัฐบาลออกมาประกาศกฎอายการศึกใช่ไหม
ข้อความเหล่านี้มันเป็นการบิดเบือนนะครับคุณผู้ชม
หลังจากนั้นค่ะคุณฮิวโก้ต้องออกมาออกโรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีการแคปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยของเพจเชียร์ลุงเนี่ย
แล้วก็เอาไปแปะที่เพจของคุณฮิวโก้ในเฟซบุ๊ก
ทีนี้คุณผู้ชมยังไม่หมดค่ะยังไม่จบนะคะ
แอดมินเพจของคุณฮิวโก้ในเฟซบุ๊กเนี่ย
เขามีการอินบ็อกซ์เลยเห็นไหมคะตัวฟ้าฟ้าน่ะข้างล่างสุดอะ
แล้วก็เขาเอาภาพนี้มาโพสต์ในเพจเฟซบุ๊คของเขาด้วย
บอกว่าจากตัวแทนของคุณฮิวโก้นะครับ
บิดเบือนข้อมูลกรุณาลงขอโทษภายในสามวัน
ไม่งั้นคือจะฟ้องก็คือเจอคดีแน่นอนประมาณนี้นะคะ
หลังจากนั้นถามว่าเพจเชียร์ลุงเขายอมหยุดไหมหยุดนะ
ยอมหยุด ใช่ค่ะมี การแก้ ข่าวแก้ ข่าว ใช่มีการแก้ข่าวขอโทษ เหรอ โอ้ผิดฟอร์มนะเนี่ย เออผิดฟอร์ม
พร้อมกับลดข้อความเดิมออกไปแล้วนะคะ
คือลักษณะคือเขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของแอดมินของเขา
ระวังเรื่องพวกนี้อบอุ่นบนโลกออนไลน์เดียวดายหน้าบันลัง
โดนฟ้องมาแล้ว คน ถูก
สุดท้ายดราม่าก็จบนะคะคุณอย่าไปบิดเบือนนะ
ไม่ใช่เอาภาพคุณฮิวโก้แล้วก็ไปแปะข้อมูลข้อความอะไรก็ได้ ไม่ได้เลย